เหตุการณ์ที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลก่อนหน้านั้น
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
หัวไว้ว่าสาวสิบเก้ากลับจากเที่ยวสถานบันเทิงแถวบางปะอิน
แต่ปรากฏว่าดับสลด
กระโหลกแตกกระดูกหน้าแตกสมองบวม
ชายที่มาส่งอ้างว่าสาวคนนี้กระโดดจากรถลงไปเอง
แต่มันมีข้อสงสัยมากมายจากทางญาติของผู้หญิงคนนี้บอกว่า
แล้วถ้าญาติของเขากระโดดลงจากรถ

ตัวผู้หญิงเองคงไม่กล้ากระโดดจากรถ

ใช่ค่ะเพราะว่าตัวละครเรื่องนี้เนี่ย

แล้วก็ผู้ต้องสงสัยคือนายอ๊อฟ
ส่วนเป็ดคือเพื่อนของหญิงนั่นเอง

ก็มีการไปในจุดที่อ้างว่าจุดนี้
เป็นจุดที่น้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์

ฝ่ายสืบสวนของอายุทยา

ที่เขารับมาช่วยเหลือเรื่องคดีนี้

คือมันซับซ้อนแล้วก็ต้องสอบพยานอะไรมากมาย
ใช่ค่ะแล้วก็มีพ่อกับแม่ของน้องหญิงผู้ตาย

ก็ไปดูเลยตรงถนนสายเอเชีย
ตรงจุดที่เป็นสะพานเกือกม้ากลับรถ
ก่อนจะถึงนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินที่อยุธยา

ถ้าเกิดว่าน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเทรลเลอร์

ร่างกายมันก็จะต้องเป็นรอยไหม
คือตกลงมาน้องเขานั่งข้างคนขับไง

บาดแผลของน้องกลับกลายเป็นว่าบริเวณท้ายทอย
เหมือนถูกของแข็ง ตี มันดูขัดแย้งกันอะเดี๋ยวฟังนายอัจฉริยะพูด หน่อยค่ะใช่ ฮะใช่ครับ
สภาพความสูงของรถเทลเลอร์

มันจะมีผลทำให้ท้ายทอยของน้องเนี่ย

ทำให้ได้รับบาดเจ็บถึงถูกของแข็งไหม
มันจะขัดแย้งกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของแพทย์

เพราะการที่น้องเขาตกลงมาเนี่ยมันต้องตกทางด้านซ้าย
อย่างน้อยก็ต้องมีขาหักแขนหักหรือ
ต้องมีบาดแผลถลอกปอกเปลือกเสื้อผ้ากางเกง

เพราะว่าหัวเข่าหรือขาเนี่ยต้องถนนอย่างนี้

อันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าถ้าเวลาโดดจริง

พฤติกรรมของน้องบาดแผลที่เกิดขึ้น
มันเป็นการถูกตีที่ท้ายทอยด้านหลัง

ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันช่วงขาดหายไปพอดี
เราจะมาดูว่าตรงที่ช่วงขาดหายไปกับที่เรามีกับที่

มันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญที่หนึ่งว่ามันขัดแย้งกับสิ่งที่เขาให้การ
นี่แหละครับสภาพของผู้เสียชีวิตที่นายอาชียะบอก
แล้วก็รวมทั้งญาติบอกนะคือว่า
มือเป็นรอยถลอกนิดเดียวศอกเป็นรอยถลอกนิดเดียว
โพกอีกนิดนึงแต่ว่าร่างกายส่วนอื่นไม่เป็นอะไรเลย
และขนาดว่าถ้าจะกระโดดลงมาจากรถสูงแบบนี้
ลงมาในขณะที่รถขับมันน่าจะเป็นแผล

ทีนี้นอกจากจุดที่บอกว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุ

อีกหนึ่งจุดที่ต้องไปดูก็คือที่โรงพยาบาลค่ะ
โดยเฉพาะไปดูกล้องวงจรปิดเลยที่โรงพยาบาลการุณเวชอายุทยา
ทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า
ตรงนั้นกล้องวงจรปิดมันไม่สามารถระบุตัวตนได้
ว่าเป็นใครใครเป็นใครบ้างคือภาพมันเห็นไม่ชัดนะคะ
แต่ทีนี้ก็มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลให้การกับตำรวจ
บอกว่าน้องหญิงถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลช่วงเช้าประมาณหกโมงยี่สิบนาที
แล้ววันที่เกิดเหตุอันนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกนะคะ
มีรถเทรลเลอร์มาส่งจริง
แล้วนายอ๊อฟเนี่ยอุ้มน้องหญิงมาส่งที่ห้องฉุกเฉิน
โดยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าสิ่งที่เขารู้ว่าเป็นรถเทรลเลอร์เนี่ยคือเห็นแสงไฟมันสว่างกว่าแสงไฟปกติ
แล้วพอไปดูเห็นว่าเป็นรถเทรลเลอร์ยังบอกนายออฟอยู่เลยว่าให้เอาไปจอดข้างนอก
กลัวว่าเดี๋ยวที่ตรงนี้มันจะรับน้ำหนักไม่ไหวมันจะซุดลงมา
นี่แหละค่ะแล้วก็เรื่องของบาดแผลตามร่างกายของน้องหญิงเนี่ยนะคะ
หมอบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ทางซีกขวาจะมีรอยเขียวช้ำแต่ว่าไม่ได้เป็นแผลถลอก
รวมถึงมีรอยที่คล้ายกับของแข็งตีบริเวณท้ายถอย
ทีนี้ล่ะค่ะนายอัชริยะก็บอกว่าพอยิ่งฟังจากหมอแล้ว
ยิ่งคิดว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอน
เพราะว่าพยานหลักฐานต่างที่หมอให้ข้อมูลมา
มันขัดแย้งกับสิ่งที่นายอ๊อฟพูดหมดเลย
ซึ่งหมอบอกด้วยนะคะว่าน้องหญิงมีรอยทางด้านขวาของร่างกาย
คุณผู้ชมแล้วคิดดูถ้าเลือดมันไหลจากกกหูฝั่งขวา
บนรถเทรลเลอร์จะต้องมีรอยเลือด

เดี๋ยวฟังเสียงนายอัชริยะอีกช่วงหนึ่งค่ะ
ผลของกล้องวงจรปิด

ตอนนี้คือหกโมงยี่สิบสี่นาทีมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับ

คุณหมอได้แจ้งให้เราทราบเมื่อกี้เนี่ย
ว่าน้องจะมีเลือดไหลออกทางหูตลอดเวลา

เกิดขึ้นจะอยู่ทางซีกฝา

เพราะนายออฟบอกว่าน้องกระโดดลงใช่ไหมครับ
ถ้ากระโดดลงมันจะต้องอยู่ทางซีกซ้าย

เป็นรอยช้ำมากกว่าเป็นรอยเขียวช้ำ

คือบาดแผลเนี่ยเกิดจากท้ายทอยนะครับท้ายทอยแล้ว
เกิดจากทางด้านหน้าเลยมันเป็นลักษณะเหมือนคนถูกตีด้วยด้วยของแข็งที่ท้ายทอยถ้าลักษณะคือถ้าเลือดไหลออกจากทางหูเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเขาอุ้มน้องเนี่ยขึ้นไปบนรถเทรลเลอร์สภาพตอนที่อยู่บนรถเทรล

หยดตามตามเบาะหรือตามในที่รถเทลเลอร์แน่นอน
แต่ผลของนิติวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วว่า

คราบเลือดที่บนรถเทลเลอร์เลย
เนี่ยค่ะนายอัชริยะก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า
ถ้าเกิดว่าน้องหญิงกระโดดลงจากรถจริงเนี่ย

คิดว่าน้องหญิงอาจจะวิ่งหนีอะไรบางอย่าง

แต่ระหว่างวิ่งอาจจะโดนของแข็งตีเข้าที่หัวก็เลยหมดสติไปหรือเปล่า
ซึ่งคำสันนิษฐานนี้จะไปสอดคล้องกับเสียง
ที่มันมีคลิปเสียงออกมาก่อนหน้านี้ ที่บอกว่ารุ้งเนี่ยเป็นคนอัดเสียงไว้รุ้งคือพี่สาวของน้องหญิง รุ่นพี่ของน้องหญิงอีก ครับ
คนหนึ่งที่เขาขอร้องบอกว่าเป๊ดมาส่งน้องดีเถอะส่งน้องขึ้นแท็กซี่มานะ
มันสอดคล้องกันเพราะว่าเหมือนกับน้องเนี่ยกำลัง

เหมือนว่าน้องไม่อยากกลับกับออฟ

ให้ออฟไปส่งเนี่ยนะครับหญิงเนี่ยก็เลยโทรคุยกับ
รุ้งเหมือนกันแล้วบอกทำนองว่ากลัว
กลัวร้องไห้บ่นกับรุ้ง

คุณพ่อสุบินยาวิราชก็บอกว่าหลังจากที่นาย
ยะเข้ามาช่วยเรื่องคดีเนี่ยสบายใจขึ้นส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของการเสียชีวิตของลูกก็ไม่คิดว่าลูกจะกระโดดมาจากรถคิดว่าลูกน่าจะถูกทำให้เสียชีวิตแต่ทีนี้พ่อเนี่ยยังสงสัยเพื่อนรุ่นพี่ที่ชื่อเป็ดเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะทำไมล่ะ
ถึงปล่อยน้องหญิงให้กลับบ้านกับนายอ๊อฟ
ทั้งที่ก็มีการรับปากแล้วเอาหัวเป็นประกันแล้ว

ก็ผมยังเชื่อมั่นมาตลอดครับว่าน้องไม่ได้กระโดดลงจากรถเองนะครับ
ฝั่งนู้นไม่ไม่ติดต่อมาเลยครับ คุณเป็ดก็ไม่เคยคุยครับ
ก็สงสัยนะครับตัวตัวเป็ดเองนะครับ
ผมก็ต้องยังสงสัยอยู่ข้องใจอยู่ว่าทำไมถึงปล่อยไปกับอ๊อฟอย่างนี้

ก่อนหน้านั้นเขาเคยมาที่บ้านกับลูกสาวครับมาแป๊บเดียว
เข้ามาลูกสาวมาเอาของแล้วมาพร้อมกับเป็ด
แล้วก็กลับไปยังก็ไม่ได้ทักทายอะไรกันครับ
ส่วนทางด้านในออฟวัย ยี่สิบสาม ปีที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
นายสุรพลดาราคำตำรวจสพบังปะอินเนี่ย
ก็ได้ควบคุมตัวมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
รวมถึงมีการนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าญาติจะไปขอประกันตัวอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาล

ตัวละครเป็นแบบนี้ฮะท็อปหญิงเป็นแฟนกัน

ท็อปออฟ ไม่เป็ดกับท็อปเป็นแฟนกัน
ท็อปกับเป็ดเป็นแฟนกันนะครับท็อปกับออฟเป็นพี่น้องกัน
ส่วนหญิงคนที่เสียชีวิตก็เป็นรุ่นน้องของเป็ดอีกทีหนึ่ง

และทีนี้ก็มีรุ้งรุ้งก็เป็นรุ่นพี่ของ หญิงอีกทีหนึ่ง
ทั้งหมดตอนนี้ห้าคนนะฮะแล้วก็มีอีกคนนึงก็คือท็อปอีกคนนึงชื่อคล้ายคนแรก
ก็เป็นเพื่อนที่ขับรถเทลเลอร์แล้วก็เป็นเพื่อนของออฟอีกทีนึง
มันก็จะมีตัวละคร หก คนแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ติดตามเดี๋ยวจะงงกับตัวละครทั้งหมดว่าเป็นใครมาบ้าง
ทีนี้ตำรวจนะครับก็ต้องเชิญตัวทุกคนมาสอบสวน เมื่อวานเนี่ยมีการนำตัวเป็ดนะครับ
นำตัวเป็ดซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของหญิงผู้ตายเนี่ยนะฮะ
เข้ามาทำการสอบสวนตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเศษคือ ห้าโมงเย็นกว่านะครับ
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะนำตัวออกมาตอบคำถามกับสื่อมวลชน โดยเป็ดให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของหญิง
และยังยอมรับว่าก่อนหน้านี้ในช่วงวันเกิดเหตุการณ์หลังจากที่เที่ยวกันอยู่แล้ว
แล้วก็ทีนี้จะให้หญิงกลับบ้านยังไงตัวเธอเองก็รับปากนะรับปากกับคนชื่อรุ้ง
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของหญิงบอกว่าเดี๋ยวพวกเธอจะไปส่งเองไม่ต้องเป็นห่วง
แต่ที่ไปส่งไม่ได้เพราะมีเหตุผลนะฟังเสียงของเป็ดหน่อยครับ
คือวันนั้นคือหนูพยายามหาแท็กซี่ที่จะไปส่งเขา
แล้ววันนั้นมันไม่มีหนูก็เลยฝากฝังให้พี่เขาไปส่ง
คือหลังจากที่หนูฝากฝังปุ๊บคือเขาก็บอกว่ารับปากว่าจะไปส่งแล้ว
หนูก็ไว้ใจแล้วคือหลังจากนั้นเราก็แยกทางกัน
หนูก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ถ้ามาว่าหนูว่าเป็นนกต่ออะไรคือหนูไม่ใช่นกต่อ
คือวันนั้นเขาขอไปกับหนูเขาบอกให้หนูกลับไปรับหนูก็กลับไป
กับหนูแล้วหนูก็บอกเขาเลยว่าหนูไม่ได้กลับห้อง เขาบอกว่าเออไม่เป็นไรหนูก็เลยเออแล้วแต่หนูก็บอกแบบนี้ แล้ววันนั้นหนูฝากให้พี่เขาไปส่งเพราะว่าพี่เขาผ่านหน้าเมืองอยู่แล้ว
หนูก็เลยเออโอเคให้เขาไปส่งหน้าเมือง
บอกว่าเออให้พี่เขาไปส่งหน้าเมือง
แล้วทีนี้หลังจากนั้นคือเขาไปด้วยกันสองคน
หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นค่ะ
สำหรับหญิงกับอ๊อฟนี่คือเขารู้จักกันนานหรือยัง
ยังค่ะก็เพิ่งรู้จักกันครั้งที่สองค่ะ
ตัวเราเองกับหญิงนี่คือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอย่างดีเหรอครับ?
ก็ประมาณสองเดือนได้ค่ะ
วันนั้นคือเห็นบอกว่าจะส่งหญิงขึ้นแท็กซี่

ยืนรอแท็กซี่แล้วมันไม่มีคือพี่เขาก็ต้องรีบ
ถ้าให้พี่เข้าไปก่อนแล้วให้หนูกับหญิงอยู่สองคน
แล้วหนูจะกลับรถไหลเพราะว่ามันไม่มีแท็กซี่
หนูก็เลยให้พี่เขารอแล้วหนูก็ฝากหญิงไปกับเขา

หนูก็เลย ตอนที่ฝ่ายหญิงไปกับเขาหญิงยินยอม
หญิงก็บอกว่าโอเคเพราะว่ามันไม่มีรถแล้วค่ะ

หนูก็เดินไปนอกนั้นก็แยกกัน
แล้วตัวเป็ดเองเนี่ยมีความสนิทสนมกับผู้ตายมากแค่ไหนคะ
ก็คือเป็นเพื่อนเวลาไปทำงานก็อยู่ด้วยกัน
แล้วก่อนหน้านี้ไม่ทราบเลยเหรอคะว่าอ๊อฟมีพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้
แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราถึงยอมให้เพื่อนสนิทเราไปกับเขา
กับหนูคือเขาดีตลอด เขาเป็นพี่สำหรับหนูเขาเป็นพี่ที่ดี
แล้วเขาเคยพูดไหมคะว่าเขารู้สึกสนใจในตัวหญิงหรือว่าอยาก
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดเลยค่ะค่ะ
วันนั้นในร้านอยู่พากันไปนั่งดื่มไปนั่งกินตรงนั้นได้ยังไง
ก็รู้จักกัน รู้จักกันแล้วก็พาไปดื่ม ค่ะ ในร้านออฟกับหญิงก็คือยังไง
สนิทสนมกันไหมหรือว่าถึงขั้นลวนลามถึงขั้นยังไงกันบ้างไหม ไม่มี ครับ อยู่พูดคุยกันธรรมดาปกติใช่ไหมครับหรือยังไง ไม่ค่ะ ก็นั่งนั่งห่างกันค่ะ ค่ะ ก็พูดคุยกันชวนชวนแก้วปกติค่ะ
แล้วก็สุดท้ายหญิงก็เสียชีวิตนะครับ
ด้านของตำรวจพันธบรวจเอกฤทธิสิริเทพภูมิกับการสพบางปะอิน
ก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าได้มีการสอบปากคำนางสาวเป็ดนานร่วม๓ชั่วโมง

อ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของหญิงนะครับ

มีการพิจารณาจะแจ้งข้อหากับเป็ดเพิ่มเติม
คาดว่าข้อหาเป็นข้อหาก็คือมีส่วนเกี่ยวข้อง
เป็นผู้สนับสนุนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขณะเดียวกันนะครับทางภูมิกับสพบังปะอิน
ได้ชี้แจงถึงการทำงานของพนักงานสอบสวนในทุกขั้นตอน
และอำนาจการแจ้งข้อหากับนายออฟด้วยนะครับ
เขาก็ปฏิเสธนะเขาให้การปฏิเสธ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาของของของคนของพยานต่างๆ
ส่วนเดี๋ยวเราจะรวบรวมว่าเราจะแจ้งข้อหา
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ยังไงก็ ร้อยเวรกำลังสอบสวนอยู่นะครับ
ก็ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็แจ้งข้อกล่าวหา
มันไม่ประจักษ์ พยาน ก็ครับ คลี่คลายยากไหม
เพราะว่าในที่เกิดเหตุมันก็มันเป็นที่เปลี่ยวนะ
แล้วข้อมูลอะไรต่างๆก็เราก็ รวบรวมจาก การแชทไลน์อะไรต่างๆ
เขาซึ่งกำลังพยายามรวบรวมอยู่นะฮะจาก
ท่านครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งวงจรปิดจุดเกิดเหตุก็ไม่ชัด
แล้วก็จุดที่น้องไปโรงพยาบาลจุดที่น้องเสียชีวิต
คือวงจรปิดจับไม่ได้เลยสักอย่างเลย
ทีนี้คลิปเสียงหรือว่าต่างเนี่ยเหล่านี้

เรารวบรวมอยู่นะฮะแล้วก็พยายามที่จะพิสูจน์ทราบ
ว่าใครเป็นคนพูดใครเป็นคนซัดส่งให้ใครยังไงยังไง
กำลังรวบรวมอยู่ฮะต้องรวบรวมเต็มที่ทุกอย่างแล้ว
ตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการมาอยู่แล้ว
ว่าต้องชัดเจนและแต่ก็รวดเร็วด้วยนะครับ ครับ
ก็คือเขายังนี่อยู่นะฮะ
ยังเราพูดคุยเบื้องต้นในวันแรกแล้ว นะ

ตอนนี้เขาขอว่าไปส่งของเขายืนยันว่าเขาไม่หลบหนีเข้ามาให้ปากคำแน่นอน
เดี๋ยวเราก็รวบรวมอย่างพรุ่งนี้ก็คงได้สอบปากคำ
เรามีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรต่างเราก็เรียกมา
เหมือนกับเหมือนออฟเราก็สอบตั้งแต่วันแรก
พอเราได้เป็นหลักฐานตรงนั้นมาตรงนี้มาพอรวบรวมพอแล้ว
เพียงพอแก่การ ดำเนินคดีแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาไหนก็ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏตอนนั้นนะฮะ
ถ้ามีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็แจ้งใหม่ได้แจ้งข้อหาใหม่ได้
นี่แหละครับตำรวจสพบังปะอินบอกว่าจะเรียกทุกคนเข้ามาสอบปากคำนะครับ
โดยเฉพาะในวันเกิดเหตุการณ์คือวันที่ สิบเก้ากรกฎาคม
ไปเที่ยวที่ร้านเหล้าย่านบางปะอินก็จะเรียกทางส่วนของร้านมา
แล้วก็เรียกในส่วนของปั๊มน้ำมันมา
แล้วก็นายสุรพลหรือออฟหลังตำรวจสพบังปะอิน
คุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังต่อสารจังหวัดพระนครสิทธิยา
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
ก็ต้องดูว่าทางญาติจะมาขอประกันตัว
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะพิจารณาให้ประกันตัวหรือไม่
เพราะว่าก่อนหน้านั้นออฟเขาก็มีการเปิดเผย
กับสื่อแล้วก็เปิดเผยในเพจเหมือนกันนะ
บอกว่าเขาเป็นคนขับรถเทลเลอร์
พาน้องหญิงเพื่อจะกลับบ้านจริงนะครับ
แล้วก็ในขณะนั้นเองเขาก็แวะจอด
เพื่อจะปัสสาวะอยู่ริมทางก่อนที่จะขับออกไป
แต่ว่าในขณะนั้นเองน้องหญิงเปิดประตูรถแล้วกระโดดลง
และน้องหญิงกระโดดลงมานอนคว่ำหน้ากลางถนน
อ๊อฟบอกว่าได้พยายามเรียกหญิงแล้ว
แต่หญิงนอนแน่นิ่งไม่มีสติมีรอยถลอกตรงเข่า
จากนั้นออฟก็รีบวิ่งไปเรียกคนที่ขับรถกระบะคันหนึ่ง
จอดอยู่ใกล้กับจุดที่หญิงกระโดดลงเนี่ย
เพื่อที่จะช่วยกันอุ้มหญิงขึ้นบนรถเทลเลอร์
แล้วก็พาหญิงไปส่งโรงพยาบาลการุณเวท๒
นี่คือคำให้การของอ๊อฟก่อนหน้านี้
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศหญิง

แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็ต้องสอบปากคำทุกปาก
จะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยตัวเองเลย
เพราะเป็นคดีที่ซับซ้อนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ